คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ยะโสธรค่ะ
ชาวบ้านช่วยกันจับตัวผู้ชายคนนี้เพราะว่าแอบปีนเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน
แต่ไม่ใช่แค่ช่วยจับเอาไว้เฉยนะคะรุมประชาธรรมด้วย

ผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีแดง
คนนี้แหละค่ะโดนเข้าไปหลายอย่างเลยนะ
เพราะว่าไปปีนบ้านชาวบ้านค่ะ
ไลฟ์เหตุการณ์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ชาวบ้านช่วยกันควบคุมตัวผู้ชายคนนี้แล้วก็รุมประชาธรรมด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงวันนี้ค่ะ
ชุมชนบ้านท่าศรีธรรมที่เขตเทศบาลเมืองยะโสธร
แล้วก็แจ้งตำรวจนะคะพอตำรวจมาถึงเนี่ย
ก็จะมีชาวบ้านสักห้าคนยืนควบคุมตัวชายผู้เกาะเหตุเอาไว้
นายนรงวิทย์ตรีแสนอายุสามสิบสี่ค่ะ
คือนายนรงวิทย์เนี่ยถึงขั้นร้องขอให้ชาวบ้านไปซื้อเหล้าขาวมาให้หน่อย
แต่สุดท้ายชาวบ้านก็ซื้อให้นะพี่อุ๋ย
ไปซื้อใส่ถุงมาให้สิบบาท
เขากรอกปากหมดเกลี้ยง
นี่ชาวบ้านไปซื้อให้สิบบาทนี่
กรอกปากแล้วยังไงจะรับสารภาพไหม
พอเหล้าขาวเข้าปากปุ๊บบอกเปล่าเลย
ไม่ได้ขโมยไม่ได้แอบเข้าบ้านใครเลย

ส่วนเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะคะนางสาววัน

กับแม่ตื่นตีสี่เตรียมจะไปขายของ
แม่ได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านสามครั้ง

ก็เลยตะโกนขู่ไปว่าถ้าไม่ตอบจะเอาปืนมายิงนะ

ก็เลยรีบเปิดประตูออกมาดูนะคะ

ว่าเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดง

เพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ยผู้ชายคนเดียวกันเลย
เหมือนที่ปีนบ้านคุณวันวิสา
มาเดินแถวบ้านอีกรอบหนึ่งจำได้
เลยช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้

สุดท้ายตำรวจก็เลยนำตัวนายนรงวิทย์
ไปโรงพักนะคะเพื่อไปสอบปากคำค่ะ

เสพยาบ้าคลุ้มคลั่งเผาบ้าน

ประวัติก่อคดีเอาไว้เยอะแยะเลยอะค่ะ